กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
คือวันนี้ต้องยอมรับว่าข่าวนี้ก็เยอะจริงจริง ใช่ค่ะ
เรื่องโควิดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเราให้ความสำคัญทุกวันนะครับ
ตั้งแต่ช่วงแรกไล่มาชั่วโมงเต็มนี้ยังไม่หมดนะฮะ อืม
เดี๋ยวเพิ่มเติมให้นะครับแต่ว่าสลับมาดูเรื่องราวในภาคส่วนอื่นกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ที่จังหวัดพังงาเนี่ยเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่เพื่อนเนี่ยไปยิงเพื่อนจนเสียชีวิต
ค่ะนะคนนึงเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะ
ฝ่ายที่เสียชีวิตเป็นตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามความคืบหน้าให้
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ชายคนนี้ฮะตรงกลางเนี่ยเสื้อสีม่วงเนี่ย ค่ะ
นี่ฮะชื่อนายนรงนะครับนรงจันแจ่มใสอายุห้าสิบหกปี
ตำรวจคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นสวนปามนะครับอยู่ที่หมู่ห้า
บ้านบางมารวนตำบลบางม่วงอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
นายนรงเนี่ยก่อเหตุใช้ปืนลูกซองยาวยิงดาบตำรวจบัญชาแก้วนุ้ย
อายุห้าสิบปีจนเสียชีวิตนี่ฮะปืนลักษณะแบบนี้เลยนะครับ
ที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนมาชี้จุด ดาบตำรวจบัญชาเนี่ย
เป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบรามปฏิบัติหน้าที่สิบเวรสพตะกัวป่า
ภาพขวามือนะฮะคือดาบบัญชา ส่วนซ้ายมือนี่คือผู้ต้องหานายนรงค์
ความจริงก็เป็นเพื่อนรักกันเลยนะ นี่ฮะทุกผู้ชมครับ
คือดาบตำรวจบัญชาเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุถูกนายนรงยิงเนี่ยนะฮะ
กระสุนเนี่ย เข้าที่ชายโครงด้านขวาหนึ่งนัดคือกระสุนความจริงเข้าหนึ่งนัด
แต่มันเป็นรูพลุนตามร่างกายเนี่ยเป็นรอยกระสุนนับได้ยี่สิบห้ารูนะฮะ
เป็นลักษณะลูกปลายนะครับ ญาติญาติตอนนั้นนำตัวดาบตำรวจบัญชาส่งโรงพยาบาลตะกั่วป่านะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยท่านเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นายนรงค์ก็ถูกจับทันทีเลยนะฮะ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับแต่ว่าไปได้ไกลสักประมาณแค่สองกิโลเมตรนะฮะ
ตำรวจก็ไปเจอพอดีแล้วเมื่อวานนี้ก็มึนเมานะ
ขณะตำรวจไปเจอตัวเมื่อวานนี้เนี่ยหลังก่อเหตุเนี่ย
ยังบอกตำรวจบอกเดี๋ยวจะไปซื้อเหล้าหน่อยจะไปดื่มย้อมใจนี่ฮะ
สุดท้ายตำรวจก็นำตัวมานะครับแล้วก็ชี้จุดเกิดเหตุ
นะก็เป็นแถวแถวบ้านของนายนรงนั่นเองนะครับ แล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยที่ไปหามา
จุดต่างที่ตำรวจพาไปชี้จุดไปทำแผนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไล่เป็นจุดๆไปเลยนะครับ
จุดแรกเป็นเพลิงพักนะฮะตรงจุดนี้
ไปเจอปืนขนาดเก้ามอมอของดาบตำรวจบัญชาวางอยู่บนโต๊ะ
จุดที่สองเป็นจุดหลังบ้าน จุดนี้มีรอยเลือดอยู่นะฮะ
จุดที่ยิงกันจุดที่สาม เป็นรถเบนส์นะครับ
ที่มีปืนลูกซองยาวสองกระบอกอยู่นะครับ ส่วนปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
วางอยู่ที่จุดที่เป็นเบาะข้างคนขับนะฮะ นี่เป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เจอนะครับ
นายนรงสารภาพว่ายิงดาบตำรวจบัญชาจริงนะแล้วก็บอกว่า
ตัวเองกับผู้ตายเนี่ยความจริงเป็นเพื่อนรักกัน
นับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้อง เป็นคนสุราธานีเหมือนกัน
แล้วมารู้จักกันเนี่ยตอนที่ผู้ตายมารับราชการที่ตะกัวป่าที่พังงา
นายนรงเองเขาก็มาสร้างบ้านอยู่ที่อำเภอตะกัวป่าเหมือนกัน
ทีนี้พอรู้ว่าเอ้าคนบ้านเดียวกันนี่คนสุราธานีเหมือนกัน
อยู่ที่ตะกัวป่าเหมือนกัน ก็แวะเวียนไปหากันนะฮะ
จนสนิทสนมกันถึงขั้นไปกินไปนอนอยู่ที่บ้านด้วยกันอยู่บ่อยนะครับ
อย่างบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยนะ ดาบตำรวจบัญชาก็มาที่บ้านของนายนรงค์
มากินมานอนอยู่ที่บ้านหลังนี้หลังออกเวร
จนถึงปัจจุบันเนี่ยมาอย่างนี้บ่อยเอาแล้วทำไมไปยิงกันตาย
นายนรงบอกว่ามีปัญหาส่วนตัว บางครั้งเนี่ยเวลาที่เมาแล้วเนี่ย
จะพูดจาไม่ค่อยเข้าหูกัน แล้วก็ทะเลาะกัน
นายนรงอ้างนะฮะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางดาบตำรวจบัญชาด้วยนะครับ
เพราะว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้
แต่นายนรงเนี่ยอ้างว่าพอเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหูกันทะเลาะกัน
เวลามากินมานอนอยู่ที่บ้านด้วยกันเนี่ย ดาบบัญชาเนี่ย ชอบชักปืนมาขู่
แล้วก็ยิงใส่บ่อยนี่เขาอ้างอย่างนี้นะฮะ
จากการสอบสวนก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ นายนรงบอกว่าอยู่ที่บ้านผมนี่แหละ
นั่งดื่มเหล้ากันที่โต๊ะม้าหิน แล้วมีปากเสียงกัน ทั้งคู่เนี่ยต่างไปคว้าปืนมา
ออกมาวิ่งไล่ยิงกันในสวนปาม โอ้โหทำยังกันในหนัง
นายนรงบอกว่าตอนนั้นเนี่ยดาบบัญชาเนี่ยนะฮะ
มีอีกคนนึงเนี่ยที่ดาบบัญชาพยายามจะวิ่งไล่ยิงเขาเนี่ย
มีชาวบ้านอีกคนนึงอยู่แถวนั้นนะฮะเขาชื่อนายปัญญานะครับพยายามจะมาห้าม
ยิงออกมาจากบ้าน ไปโดนดาบตำรวจบัญชาดาบบัญชาก็ล้มลงนะ
บาดเจ็บสาหัสก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล หลังเกิด
เหตุนายนรงบอกว่าตกใจนะครับขี่จักรยานยนต์ออกไปคือตั้ง
ใจเนี่ย จะไปหาช่างก่อสร้างบ้านที่รู้จักกันก็คือนายปัญญา
คนที่เข้ามาห้ามนั่นแหละไม่รู้จะทำยังไงนะไปหาเขา แล้ว
ก็ให้พาไปซื้อเหล้ามาดื่มย้อมใจเพราะว่าตอนนั้นตกใจมาก
ทำใจไม่ได้ที่ไปยิงดาบบัญชานี่คือนายปัญญานะฮะคนที่มาห้าม
แล้วนายนรงเนี่ยหนีไปแล้วก็ให้เขาพาไปซื้อเหล้าเพื่อดื่ม
ยอมใจหลังจากยิงดาบบัญชาเขา
เขาเหมือนกับไม่ใช่น้องหนุ่มเขาเหมือนน้องเข้าใจไหมผมไม่เคย

ดื่มเหล้าอยู่แล้ว พอยิงเขาไปแล้วก็ตกใจอีก ดื่มแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงไปซื้อเหล้าดื่มย้อมใจอีกตำรวจมาก็เนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาอยู่ในบ้านแล้วผู้ตายเขาพยายามจะวิ่งมาหา
ผมก็เลยต้องยิงออกไปอะไรประมาณอย่างนี้ อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของนายนรงค์นะคะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วมีทนายส่วนตัวมาร่วมรับฟังด้วย
แต่ว่าไม่อนุญาตให้สื่อบันทึกภาพอะนะคะทีนี้เราได้คุยกับนายปัญญา
นายปัญญาที่เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์นะคะ อ่าเป็นคนพยายามเข้าไปห้ามตอนที่เขา

ใช่เขาเป็นช่างเกาะสร้างบ้านที่รู้จักกับนายนรง

เขาบอกว่านายนรงเล่าให้เขาฟัง

บอกว่าก่อนหน้านี้ดาบตำรวจบัญชาน่ะ
เอาปืนไปเจาะหัวครั้งนึงแล้วไล่ยิงกัน
จากนั้นน้องสาวของนายนรงเป็นคนเข้ามาห้าม

สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงปืน

เพื่อนคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยมาก

เหมือนในหนังเลยวิ่งไล่ยิงไล่ยิงกัน
จนผมต้องวิ่งเข้าไปยกมือไหว้
ขอปืนคืนจากผู้ตาย

แล้วก็ส่งต่อให้กับน้องเขยของนายนรงเอาไปเก็บไว้
แต่สุดท้ายแล้วผู้ตายวิ่งมาหานายนรงค

ทีนี้พอก่อเหตุเสร็จนายนรงมาหาเขา
แล้วบอกว่าพาไปซื้อเหล้าหน่อย

แล้วเดี๋ยวถ้าตำรวจมาก็ให้ตำรวจจับไปเลยก็แล้วกัน
นายนรงบอกกับเขาแบบนี้เขาก็เลยพาไปซื้อเหล้า

พอยิงเสร็จก็มาขอกินอีกขวดนึง

แล้วก็มาเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยนะ
ผู้ตายมานอนอยู่ที่บ้านตลอด
เขาทั้งซักผ้าให้หุงข้าวทำกับข้าวให้กินมาตลอด
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ถึงเอาปืนมาเจาะหัวเขาแบบนั้น
เมื่อเช้าตอนผมถือแบะถือน้ำแข้งตอนผมไปทำงานนะ เขา
เขาไล่ยิงวันไหนครับ วันที่ตายนี่วันตอนเช้า
ให้ครับถึงผมก็ถอดแมกกาซินออกครับ

อีกหนึ่งนัดออกให้ไซมอนไปเก็บ
แกยอมแล้วแกเข้าไปนั่งในบ้านแล้วครับ
ถึงพี่บัญชา วิ่งมาด่าหนู
ผมทำท่าจะขึ้นนั่งร้านทำงาน เสียงปืนดังปัง

พี่ไม่หนีครับแต่น้องช่วยพาไปซื้อเหล้าขวดกินยอมใจ
เดี๋ยวตำรวจมาก็ได้ตำรวจจับ
มาอยู่บ้านกูกินบ้านกู
เมียกูซักผ้าให้นี้ให้ใช่ไหม
ถึงว่ามึงเอาปืนมาจ่อหัวกูแบบนี้ไม่ได้
ทีนี้ตอนที่ตำรวจนำตัวนายนรงคนก่อเหตุไปชี้จุด
แล้วก็หาอาวุธปืนที่เพิงพักของผู้ตายนะคะ

ไปเจอกระบอกกัญชากับกัญชาวางอยู่บนเขียง
ตำรวจก็ถามว่าอ้าวยังไงอะปัญญารู้เรื่องนี้ไหม
กัญชากับบ้องกัญชานี่มันมายังไงเหรอ

ปัญญาบอกเออผมผมไม่รู้เรื่องแต่ นายนรงคน
แล้วก็ดาบตำรวจบัญชาคนตายเนี่ยเขา
สูบกัญชากันจริง พันตำรวจเอกคุณเดชนะหนองคายผู้กำกับการสภ.ตะกั่วป่าก็บอกนะคะว่าจริงๆคดีนี้เนี่ยไม่ซับซ้อนหรอก ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนกันมานานสนิทกันมากด้วยซ้ำเหมือนพี่เหมือนน้องเลย ครับ
ขณะที่ผู้เกาะเหตุยอมให้ผู้ตายมานอนอยู่ที่บ้านสามปี
สาเหตุก็คิดว่าน่าจะเป็นความไม่เข้าใจ
หรือพูดจาไม่เข้าหูจากการดื่มเหล้าจากการเมาสุรานี่แหละ

ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายเนี่ยพฤติการปฏิบัติหน้าที่สิบเวรก็เรียบร้อยดี
เวลานอกเวลางานก็เป็นชีวิตส่วนตัวของเขาเนาะ
เขาก็อยู่กับเพื่อนและอีกอย่าง
ดาบตำรวจบัญชาเขาบอกว่าเป็นคนอารมณ์ดีใจเย็น
และคนที่ปฏิบัติหน้าที่สิบเวรได้
ต้องรับผิดชอบงานด้านประชาสัมพันธ์
ต้องสื่อสารกับประชาชนรู้เรื่อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมงานเขาก็บอกว่า

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้านะ

แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องมากกว่า
เขามีความรักใคร่กันเหมือนพี่เหมือนน้องถึง
บ้านตั้งหลายปีให้ประมาณสามปีกว่า
ว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นน่าจะเกิดจากความไม่เข้าใจอะไร
ดาบตำรวจบัญชานี่เป็น
ผบหมู่งานป้องกันและปราบรามนะครับ

ของสพตะกัวป่าที่พังงา
นะฮะนี่คือรูปของดาบบัญชานะครับคือวันนี้ที่โรงพักเนี่ย
รูปของดาบบัญชาก็ยังติดอยู่ที่ป้ายปฏิบัติหน้าที่สิบเวรนะฮะ
ก็เป็นป้ายปฏิบัติหน้าที่ที่ติดเอาไว้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยฮะ
นี่เป็นภาพรายชื่อของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ วันนี้ทีม
ข่าวของเราไปที่บ้านจุดเกิดเหตุนะครับเป็นบ้านในสวนปาม
ของผู้ต้องหาก็คือนายนรงค์นะครับ นี่ฮะทางเข้าไปเป็นลักษณะแบบ
นี้นะครับ วันนี้ไม่มีใครอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ได้เจอคน
งานในสวนปาม ซึ่งเขาให้ข้อมูลบอกว่าปกติแล้วบ้านหลัง
นี้เนี่ย ผู้อาศัยเนี่ยจะมีก็คือนายนรงเจ้าของบ้านนะฮะที่
เป็นผู้ต้องหานี่แหละ มีภรรยาของนายนรงค์ แล้วก็มีดาบ
ตำรวจบัญชาผู้ตายนี่แหละ ที่เขาจะแวะเวียนมาอยู่ที่นี่มา
กินมานอนอยู่ที่นี่เลยล่ะนะครับ ก็จะมีบางครั้ง ที่จะมี
น้องสาวภรรยาของนายนรงค์นะฮะก็คือน้องเมียนะฮะ ที่จะมาอยู่
ที่นี่ด้วยซึ่งน้องเมียของนายนรงเนี่ยเขาจะมี สามีเป็น
ชาวต่างชาติก็จะมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับ ก็น่าจะเป็นคน
ที่นายปัญญาเขาพูดถึงเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า นะที่ชื่อ ค่ะ
ไซมอนอะไรเนี่ยนะครับ จุดเกิดเหตุท่านผู้ชมครับ ก็มีรอย
เลือดเปื้อนอยู่ที่พื้นทรายอยู่ตรงนี้นะฮะที่ยังเห็นอยู่
ครับมีร่องรอยต่างอยู่นะครับตรงจุดที่ดาบนรงล้มคว่ำ
ลงไปเนี่ยนี่เป็นจุด ที่อยู่แถวฝั่งตรงข้ามกับหน้าต่าง
ที่ดาบบัญชาล้มลงไปนะฮะอยู่แถวฝั่งตรงข้ามหน้าต่าง
นายนรงค์เขาบอกว่าเขาเขาไปนั่งอยู่ในบ้านแล้วก็เห็นดาบ
บัญชาจะวิ่งมาเขาเลยยิงออกไปตรงนี้นะฮะ คนงานที่นี่บอก
ว่าเท่าที่ทราบดาบตำรวจบัญชามาอยู่ที่นี่สองสามปีแล้วเพราะ
เป็นชาวสุราชธานีนะแล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกันที่สุราชธานีแล้ว
อยู่ที่ตะกัวป่าก็เลยสนิทสนมกับนายนรงค์เขาก็เหมือนกับ
คนสุราชด้วยกันมาอยู่ตะกัวป่าด้วยกัน ก็เห็นว่าสนิทสนมกัน
ดีเรียกกันรักกันแบบเป็นพี่เป็นน้องอะ พี่รักน้องรักอะเรียก
อย่างนี้เลยอะนายนรงเขาอายุห้าสิบหกดาบบัญชาอายุห้าสิบนะครับค่ะ
เป็นพี่รักน้องรักกัน ตัวของดาบบัญชาเนี่ย มักจะเอาปืนมาโชว์
อยู่การพูดการจาจะดูดุดันหน่อยก็เลยทำงานทำให้คนที่
เป็นคนงานในสวนปามที่นี่เนี่ยก็จะเกรงกลัวหน่อยไม่มี
ใครกล้าสนิทด้วย ส่วนนายนรงเนี่ยที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้า
ของสวนปามเนี่ยเขาเป็นคนใจดีรักลูกน้อง ก็มีดื่มอะไร
บ้างนะครับแต่ก็ไม่เคยเห็นเมาใหม่แต่ดาบบัญชาเนี่ยอัน
ดื่มหนักดื่มบ่อยนะครับประเด็นที่ว่านายนรงมีปืนลูก
ซองเนี่ยแล้วใช้ยิงเขาจนตายเนี่ยปืนลูกซองนะครับคนงาน
บอกว่านายนรงเนี่ยเขาชอบล่าสัตว์นะก็ไม่เคยเห็นเอาปืนมายิง
ใครมาขู่อะไรใครนะแต่ปืนที่เห็นเนี่ยเขาเอาไว้ไปล่าสัตว
ได้ยินข่าวไหมว่าเวลาเอะอะอะไรแกก็ชักปืนมาขู่เคยได้ยินข่าวไหมคะ เอออันนี้อันนี้ได้แกะได้ได้แกะ

พม่าแถวนี้กลัวผมหมดแล้วแกว่าอย่างนั้นแหละ

ปืนแกนะแกชอบยิงไก่ยิงนกยิงกระรอก
เอาเอาไว้ล่าสัตว์ป่าว่างั้นครับ
จะป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวอะไรยังไงนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
ส่วนเรื่องกระบวนการต่างก็ต้องรอการฝากขังกันต่อไป